ถือว่าเป็นกลุ่มสิบจังหวัดสีแดงเข้ม
ที่ได้รับเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
อย่างนี้ครับคือทางกระทรวงแรงงาน
ก็แจ้งออกมาว่าวันนี้สี่สิงหาคม

จะมีการโอนเงินเยียวยางวดแรก

มาตราสามสิบสาม จำนวน สองพันห้าร้อย บาท

มาตรา สามสิบสาม ตามจำนวนลูกจ้างหัวละ สามพัน บาท

ในพื้นที่ สิบ จังหวัดแรก

นครปฐมปฐุมธานีสมุทรประการ
มุทรสาครปัตตานีนราธิวาสยะลาและสงขลานะครับ
การโอนก็โอนผ่านเข้าบัญชีพร้อมเพลย
ท่านนั้นผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน
อันนี้คือท่านได้ดำเนินการไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว

วันนี้มันจะมีเงินทยอยโอนให้ท่าน

มีการโอนให้กับนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่เพิ่มเติมอีก สาม จังหวัด คือชลบุรี พระนครศรีอยุธยา และฉะเชิงเทราต่อไป ก็โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ใช่ เออ
และหลังจากนั้นอีกก็จะมีนะคุณนะ
จะมีอีกค่ะคือเป็นเฟสที่สามนะคะ
สิงหาจะโอนให้ สิบสาม จังหวัดที่เพิ่งประกาศมาล่าสุด
อันนี้จะโอนให้มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ

เออนะครับก็รวมทั้งสิ้นนะฮะยี่สิบเก้า

อย่างที่เห็นหน้าจอคือล็อตแรก สิบสาม จังหวัดนะ
ล็อตที่สอง สิบหก จังหวัดนะครับ

ที่จะได้รับเงินเยียวยาอะไรต่างนะครับ
ส่วนผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่

ก็ต้องติดตามข่าวสารด้วยนะฮะว่าจะมีการโอนอะไรอย่างไรบ้าง

แต่ว่าวันนี้บางท่านได้รับแล้ว

เพราะว่าจำนวนผู้ที่จะได้รับเนี่ยนะคะ
คือทั้งหมดสองล้านแปดแสนกว่าราย
ดังนั้นจะไม่สามารถโอนได้หมดภายในวันเดียว

ก็วันนี้เป็นหนึ่งล้านรายแรกก่อน
หลังจากนี้จะค่อยทยอยโอนวันที่สี่วันที่ห้า

ท่านก็อย่าตกใจเพราะเพื่อนอาจจะได้รับเงินแล้ว
ทำไมเพื่อนได้รับเงินแล้วเราผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่า

ของกระทรวงแรงงานเขานะครับ